ใช่ค่ะมีทั้งสาวๆหนุ่มๆขวัญใจทุกคนเลย
ใช่นะครับเอาละครับไปดูบรรยากาศที่ดอนเมืองกันบ้างนะครับ
เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายของปีจริง
และหลายคนเมื่อวานนี้ยังทำงานถึง สามสิบ ธันวาคม
เช้านี้เพิ่งจะได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ

ว่าตอนเช้าที่ดอนเมืองก็คนค่อนข้างจะเยอะแหละครับ

เพราะว่าเรามีผู้สื่อของเรารายงานสดมาจากที่นั่น

รายงานสดมาจากสนามบินดอนเมืองนะครับ

ในช่วงสายของวันนี้จะพบเห็นค่ะว่ามีประชาชนนั้นทยอยเดินทางมาขึ้นเครื่องบินอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะมีจำนวนเบาบางลงจากช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
แต่ว่าภาพรวมการใช้บริการภายในสนามบินก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ท่าอากาศยานดอนเมืองในช่วงเช้าวันนี้
มีผู้โดยสารทยอยมาต่อแถวเพื่อรอเช็คอินต่อเนื่อง
แม้ว่ามีจำนวนเบาบางลงจากช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
ขึ้นเครื่องบินเดินทางออกสู่ต่างจังหวัด
เพื่อท่องเที่ยวและพักผ่อนในวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่
ซึ่งหลายคนเลือกเดินทางในวันนี้

และต้องการหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่น
ขณะเดียวกันมองว่าการเดินทางด้วยเครื่องบิน

ราคาตัวเครื่องบินไม่แพงจนเกินไปค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าถ้ารถโดยสารก็คือใช้เวลานาน
ช่วงนี้คนเยอะค่ะถ้ามาเครื่องบินก็จะสะดวกกว่า

ก็โอเคนะคะก็ไปเรื่อยค่ะ

ก็ต้องทำงานถึงวันสุดท้าย
แล้วก็ให้เขาทยอยกันไปก่อน

ก็เคยเดินทางโดยรถโดยสารอะไรอย่างนี้
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่

แล้วก็แบบไปติดบนถนนเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะเกิดอุบัติเหตุเยอะ
ก็เลยแบบว่าบินไปน่าจะปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วกว่า

รู้สึกว่ามีเจ้าหน้าที่แบบว่าคอยให้บริการคอยตอบคำถามเยอะค่ะ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเท่าไหร่
แม้ว่าอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดใช้บริการ
ทำให้ผู้โดยสารหลายคนแปลกตา
และไม่คุ้นเคยกับขั้นตอนในการเช็คอิน
และการตรวจกระเป๋าสัมภาระ
แต่หลายคนก็เตรียมพร้อมเผื่อเวลาในการเดินทางล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
และจะพบเห็นว่าทุกจุดให้บริการนั้น
มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร
ทำให้ภาพรวมการเดินทางภายในช่วงเทศกาลปีใหม่วันนี้

โดยวันนี้ท่าอากาศยานดอนเมืองคาดการณ์ว่าจะมีผู้โดยสาร
เดินทางมาใช้บริการสูงสุดอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน คน
มีเที่ยวบินรวม หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เที่ยวบิน
และตลอดเทศกาลปีใหม่จะมีผู้โดยสารไปและกลับ

แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดของหลายคน
ทำให้การจราจรในหลายพื้นที่นั้นโล่งขึ้น แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางมาขึ้นเครื่องบินยังมี
ความจำเป็นต้องเผื่อเวลาในการเดินทางล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ณัฐนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากท่าอากาศยานดอนเมือง